เมื่อวานนี้ค่ะเป็นงานสวดอภิษฐรรมของคุณอาพนมนพพรเป็นคืนที่สี่
ซึ่งก็มีศิลปินดารารวมไปถึงนักแสดงตลก
เดินทางไปร่วมงานกันมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ที่สาราหนึ่งวัดบางรักน้อยอำเภอเมืองนนทบุรี
สถานที่ตั้งสวดพระอภิษฐรรมคุณอาพนมนพพรวัยเจ็ดสิบเจ็ดปี
เป็นคืนที่สี่หลังจากเสียชีวิตอย่างสงบ
เมื่อเช้าของวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
เมื่อวานนี้พี่หม่ำจกมกเป็นเจ้าภาพนะคะ

ก็เลยมอบหมายให้อโน๊ตเชิญยิ้มมาเป็นตัวแทนร่วมงาน

นอกจากนี้ก็ยังมีอาจารย์เชิญยิ้มพี่ไทยเอกพันธ์
คุณอาดาวใจภัยจิตนักร้องเพลงลูกกรุงชื่อดัง

รวมไปถึงศิลปินลูกทุ่งอีกหลายคนค่ะ
เดินทางมาร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรมด้วย
โดยภายในสาราเต็มไปด้วยพวงหลีด

ที่ส่งมาร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของคุณอาพนมนะคะ
โน๊ตเชิญยิ้มเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังค่ะว่า
แม้ส่วนตัวจะไม่เคยได้ร่วมงานกัน

ตัวของอาโน๊ตเองเคารพสัทธาในตัวของคุณอาพนมนพพรมาก
แล้วที่อาโน๊ตประทับใจ ไม่เคย ลืมเลย ก็คือตอนนี้ คำร้อง ทำนอง มันเป็นของ
ตอนที่ตัวเองเนี่ยสร้างหนังเรื่อง ครอบครัวตัวดำ แต่พอ เช็คดู ดีแล้วเนี่ย ค่ะ
โน๊ตเนี่ยอยากได้เพลงโอ้บางกอกมาประกอบหนัง
ก็เลยไปขอลิขสิทธิ์จากคุณอาพนม
ซึ่งท่านก็ให้มาประกอบภาพยนตร์

ที่จะมาร่วมส่งพี่ชายขึ้นสวรรค์นะคะ
ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะมีพิธีชาปนกิจคุณอาพนมแล้วนะคะ

ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวของคุณอาพนมมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ